สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องหยิบเรื่องนี้มาติดตามกันหน่อยเพราะว่านี่เป็นเรื่องใหม่ในรัฐธรรมนูญในกฎหมายลูก แล้วจะได้เป็นบรรทัดฐานว่า อย่างเนี้ย ทำได้หรือทำไม่ได้
ถ้าทำไม่ได้กฎหมายข้อไหน ห้ามทำ ต้องให้ชัด ถ้าทำได้แล้วจะเป็นยังไงต่อ
หลังจากไทยรักษาชาติถูกยุบ ท่านก็ทราบนี่ครับว่า พักนี้หายไปเลย
และผลที่ตามมาก็คือว่าผู้สมัครสอสอเขต หลายเขตของพรรคนี้ที่เป็นตัวเต็ง
เขามีทั้งลนรงค์ให้โหวตโน
และมีทั้งรณรงค์ให้ยักย้ายถ่ายเทเสียงที่จะเลือกเขาเนี่ยไปสู่เบอร์อื่น
เอาทีละเรื่อง เรื่องของคุณวรวัตรเอื้ออภิญญกุล
อดีตรัฐมนตรีอดีตสสแพร่หลายสมัย
มีข่าวออกมาว่า ผู้สนับสนุนหัวคะแนนของคุณวรวัตร
เขาบอกว่าเมื่อคุณวรวัตรลงเลือกตั้งไม่ได้
เขาจะ ไปลงใน บัตรเลือกตั้งคะแนนผู้ไม่ประสงค์จะเลือกใคร
ก็คือโหวตโน บัตรแต่ละใบเนี่ยเขาจะมีช่องที่ ไม่ประสงค์จะเลือกใครด้วย
เพราะรัฐมนูลเขามีเจตนารมณ์ว่าถ้าประชาชนเห็นว่าทุกพักแต่ละเบอร์
ในเขตนั้นเนี่ยดูแล้วไม่เข้าท่าไม่เห็นมีใครที่สมควรจะเลือก
ก็ไปใช้สิทธิ์ กาช่องไม่ประสงค์จะเลือกใคร
เอาถามว่าถ้า ไม่ชอบใครไม่เห็นใครเหมาะสม ทำไมไม่นอนอยู่บ้านเฉยๆล่ะ
ก็บอกเอาไม่ได้สินอนอยู่บ้านเนี่ยเท่าก็ไม่ไปใช้สิทธิ์ แล้วเดี๋ยวก็จะไม่มีสิทธิ์เรื่องนั้นเรื่องนี้
ฉะนั้นไปใช้สิทธิ์แต่ไม่เลือกใครเลยนี่รัฐมนูลเปิดช่องไว้นะ
หัวคะแนนของหัวคะแนนผู้สนับสนุนคุณวรวัฒน์ ก็เขาจะไปรณรงค์แบบนี้เขาก็มาถามหามาบอกคุยกับคุณวรวัฒน์
มีคำถามว่า ทำไมไม่ถ่ายคะแนนไปให้ พักตระกูลเพื่อพรรคอื่นล่ะ
เออพักเพื่อชาติก็ก็มีนี่ในเขตนั้น
อ้าว ปรากฏว่าถามไปถามมา บรรดาผู้สนับสนุนคุณวรวัฒน์
เขาไม่อยากไปลงคะแนนให้พักเพื่อชาติ ของผู้สมัครพรรคเพื่อชาติ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เขาบอกเขาไม่เอา
เขาไม่เอาเขาก็จะไปลงคะแนน ผู้ไม่ประสงค์จะเลือกใคร แล้วโหวตโน
ตรงนี้ทำได้หรือไม่ได้
ให้ข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ ว่าถ้าคะแนนที่คนไปลงในช่องไม่ประสงค์จะเลือกใคร

เกิดไปกันเยอะแล้วคนที่จะเลือกคุณวรวัตรไปโหวตโนกันเกือบทั้งหมด
คะแนนโหวตโนเนี่ย สมมุติคะแนนโหวตโนไม่ประสงค์จะเลือกใครเลย
เกิดชนะคนที่ได้ที่หนึ่ง
เขตนั้นล้มไปเลยนะครับ ไม่ได้สอสอ ต้องจัดเลือกตั้งใหม่

บรรดากี่เบอร์กี่เบอร์ จากพรรคต่างๆที่ลงในรอบแรกและที่เสียงไม่ประสงค์จะเลือกใครเลยชนะเนี่ย สมัครใหม่ไม่ได้
พรรคต้องไปหาคนอื่นมาสมัครแปลว่าประชาชนดูแล้วไม่มีใครเหมาะสมจะเป็นรัฐจะเป็นสสเขตเขาไม่เอา

เอาแล้วถ้าผลตามมาเป็นอย่างนี้หลายเขตมันจะเกิดอะไรขึ้น
ฉะนั้น เมื่อวานเนี่ยก็เลย มีการ ตั้งคำถามกัน ว่า เรื่องนี้จะเป็นยังไง
เรื่องนี้จะเป็นยังไง ท่านประธานกกตคุณอิทธิพรบุญประคอง ท่านบอกว่า เรื่องนี้ ต้องไปดูว่า
เข้าข่ายครอบงำไหมเข้าข่ายจูงใจไหม

ถ้าเข้าข่ายชี้นำเข้าข่ายจูงใจเข้าข่ายครอบงำ ทำไม่ได้ ผิด ไม่ทำไม่ได้ แล้วท่านก็สั่งให้กกต.ไปตรวจสอบเรื่องนี้
เพื่อจะได้เป็นบรรทัศน์ว่าทำได้หรือทำไม่ได้
นี่ อีกเรื่องหนึ่ง
ประเด็นที่ แปดริ้วฉะเชิงเศร้า
น้องของคุณจตุรนฉายแสงลงทั้งสองเขต
คุณธิติมาฉายแสง
เป็นผู้สมัครของทศชพักที่ถูกยุบไปแล้วเนี่ย

นี่น้องสาวคุณจตุรนนะน้องชายอีกคนนึง
อดีตรัฐมนตรีวุฒิพงศ์ฉายแสงไปลงเขต
สองคนนี้หมดสภาพเพราะว่าพักถูกยุบ
แต่ว่าข่าวที่ออกมาก็คือว่าทั้งสองคนนี้
บอกคนที่สนับสนุนว่า
เมื่อเลือกตัวเองไม่ได้เนี่ยให้ไปเลือกคนของ

ไม่ไปลงไม่ไปเลือกให้พักที่มาจาก
ต้นน้ำสายเดียวกันล่ะพักเพื่อไทยเพื่อชาติอะไรทั้งหลาย

ในสองในสองเขตนี้

ของพรรคเพื่อชาติเพื่อทำไม่มี

ไม่ต้องการจะให้ไปตัดคะแนนกันเอง
ก็เลยส่งแต่พักไทยรักษาชาติ
แล้วพักอื่นก็ไม่ส่งประกบ
หมายถึงว่าพักที่อยู่ในแวดวงเดียวกันเนี่ย

นี่ก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกว่า
การรณรงค์บอกให้ผู้สนับสนุน

ทำได้หรือทำไม่ได้ผิดหรือไม่ผิด
ประธานกรกตก็ตอบรวมเหมือนกันนั่นแหละว่า

จูงใจไปโน้มน้าวไปครอบงำ

หรือถ้าประชาชนไปเลือกกันเองเป็นสิทธิของแต่ละบุค
คนเป็นสิทธิของแต่ละความคิดก็ปล่อยเขา
แต่ต้องไปดูว่าไปชี้นำไปครอบงำไปจูงใจหรือเปล่า
ถ้าไปชี้นำไปครอบงำไปจูงใจด้วยเรื่องใดเนี่ย

แต่ว่าฝ่ายที่เขาเห็นว่าทำได้เนี่ย

คุณจตุรนฉายแสงคนหนึ่งล่ะ
ที่บอกมันไม่ผิดตรงไหนนี่

สมัครไม่ได้แล้วพักถูกยุบแล้วเนี่ย
เป็นตัวเลือกไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็เป็นประชาชนเต็มขั้น
เขาจะไปบอกใครให้ไปเลือกใคร
ก็เป็นสิทธิของเขาที่จะทำได้

นักคนอื่นที่คิดเหมือนคุณจตุรนก็มี
คุณวรวัตรเอื้อพิยากุลเนี่ย
อธิบายบอกว่าก็ชาวบ้านเขามาหา
เขาบอกว่าเมื่อท่านลงไม่ได้แล้วเนี่ย
เขาขอไปลงคะแนนโหวตโนเนี่ยได้ไหม
คุณวรวัตรบอกเอาแล้วผมจะไปห้ามเขาได้ยังไงเป็นสิทธิของเขา
นี่คำชี้แจงจากคุณวรวัตรนะ
อีกคนหนึ่งที่ บอกว่าทำได้คือคุณลัดดาวัลย์ ตันติวิทยาพิทักษ์
พีเน็ต คุณรัฐดาวันบอกว่าอย่างนี้ไม่ผิด
ไม่มีกฎหมายข้อใดห้าม นี่ฉะนั้นจะเห็นต่างกันนะ
ระหว่างประธานกรกต กับคุณจตุรนคุณวรวัตรคุณรัตดาวัน
แล้วจะยังไงต่อผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ต้องทำความชัดเจน
ให้ปรากฏ เสียเร็ววัน ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง อย่าให้คาราคา
สั่ง แล้วเดี๋ยวมันจะทำกันที่โน่นที่นี่ แล้วก็จะเกิดการ
ร้องเรียนกันที่นั่นที่นี่ หลังเลือกตั้งเสร็จแทนที่จะเดิน
หน้า นับคะแนนเสร็จเพื่อจะเปิดสภาได้มันก็จะมาสารวนอยู่
กับการร้องเรียนร้องเรียนแล้วก็ต้องตรวจสอบตรวจสอบแล้ว
ต้องทำสำนวนส่ง จะเจอใบเหลืองใบ ใบส้มใบอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยมันจะยุ่งกันไปหมด ฉะนั้นสิ่งที่ รัฐกกตจะต้องทำใน
ช่วงเวลาเหลือสิบวันจากนี้คือ

แล้วอย่าให้ใครกล่าวหาว่า
มีความลังเอียงอย่าให้เกิดข้อคลหานินทาว่า เข้าข้างฝ่าย
โน้นฝ่ายนี้มันจะยุ่งกันไปใหญ่ ผมถึงบอกว่า เวลาที่เหลือจาก
นี้ไปก่อนจะมีการเลือกตั้งต้องทำอะไรให้ชัดเจนให้ประชาชน
เชื่อมั่นอย่าให้เขาคิดว่าการเลือกตั้งคราวนี้ จะนำไปสู่ความ
ยุ่งยากแล้วปัญหาบ้านเมืองก็แก้กันไม่จบ นี่คือขีดเส้นใต้
ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ พอกกตจะรีบ
ธรรมคุณจาตุรนก็บอกกกตกระตือรือร้นเรื่องนี้เร็วไปหรือเปล่า
อีก นั่นสินั่นสิก็ไม่รู้ล่ะต้องให้มีความชัดเจนครับ ต้องพูดกัน ครับ
โดยกฎหมายกฎหมายข้อไหนว่ายังไง ครับ ยิ่งใกล้ถึงเลือกเลือกตั้ง
ล่วงหน้านอกเขตด้วยนะอาจารย์นะ สิบเจ็ด มีนาคมนี้แล้ว ครับ นี่แหละใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาละครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก็เป็นเรื่องของการเมืองที่น่าสนใจจริงเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
มีป้ายผู้สมัครที่ไปหาเสียงของพรรคอนาคตใหม่นะคุณปรากฏว่ามี
การเขียนด้วยนะขอบคุณคุณธิติมาฉายแสงกราบขอเทคะแนนให้
ฝั่งประชาธิปไตยพักอนาคตใหม่เลยแต่ไปขึ้นอยู่หราเลยที่ป้าย
ของผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ เออเรื่องนี้ก็ต้องถูกกกตตีความ